เพราะฉะนั้นสี่สิบรายเนี่ยนะตอนนี้ถือว่าได้ข้อสรุปว่าผลเป็นลบคือไม่ติดเชื้อใช่ไหมคะ
ใช่ครับสรุปเป็นอย่างนั้นครับ
โดยที่ไม่ต้องส่งมาแล็บใหญ่หรือว่าแล็บหลักในพื้นที่กรุงเทพแล้วใช่ไหมคะ
ไม่จำเป็นครับเพราะเหมือนกันผลออกมาเหมือนกัน
เพราะว่าเทคนิคในการตรวจเนี่ยเขาชี้แจงว่ามันต้องมีการอ่านค่า
ในการอ่านค่า ห้ากลุ่มตัวอย่างที่จะต้องได้ค่าเหมือนกัน
ซึ่งลงรายละเอียดต้องเป็นนักเทคนิคการแพทย์จริง
แต่ว่าโดยสรุปเนี่ยที่นั่นก็ทำได้

ยะลาเนี่ยเขาเห็นว่าตัวเลขมันค่อนข้างผิดปกติเอง
เขาก็เลยอยากให้เหมือนกับเช็คเป็นรอบเอ่อ
ตรวจสอบเป็นรอบที่สองทีนี้คำถามคือว่ามีการสรุป
ว่าถ้าสมมุติมันเกิดจากความผิดพลาดในการใช้ห้องปฏิบัติการแรกจริงเนี่ย
มันเกิดจากน้ำยาเกิดจากขั้นตอนเกิดจากเครื่องมือ
ไม่แน่ใจว่ามันมีองค์ประกอบในการตรวจอย่างไรบ้างนะคะ
คือมันมีบทสรุปหรือยังคะว่าถ้ามันพลาดจริงเนี่ยมัน

ที่เกี่ยวข้องลงไปดูว่าความผิดพลาดมันเกิดจากอะไร

หรือเกิดจากการอ่านค่าหรือตัวเครื่องมัน error หรือมันเอ่อผมผมใน

ทางผู้เชี่ยวชาญเขาจะลงไปตรวจสอบว่ามันเกิดจากอะไร ค่ะ
รัฐมนตรีคะสมมุติลองสมมุติกลับด้านนะคะ
สมมุติว่าถ้าเกิดตัวเลขสี่สิบเป็นตัวเลขจริง

จังหวัดใดก็แล้วแต่ส่งผลตรวจมาว่ามีคนสักสี่สิบคนเนี่ย
มันต้องประกอบกันสองส่วนใหญ่นะครับ
ก็คือคือตัวเลขภาพรวมแล้วก็ตัวเลขรายพื้นที่
เพราะฉะนั้นเนี่ยการพิจารณาของสอบคอเขาเขาต้องพิจารณาประกอบกันว่า
สมมุติในภูเก็ตอย่างนี้มันมีการแพร่ระบาดจำนวนมาก
และยังมียังมีกลุ่มเสี่ยงที่ยังมีการติดเชื้ออยู่

หรือบางพื้นที่อาจจะไม่มีผู้ติดเชื้อมานานแล้ว

เพราะฉะนั้นการพิจารณาเปิดเมืองขึ้นอยู่กับสองสามปัจจัยหลัก
นะครับที่สอบคอเขาจะพิจารณาครับ

คือในช่วงวันที่มีการเริ่มคลายล็อกดาวน์

แต่ว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งเนี่ยบรรยากาศมันก็เตรียมจะผ่อนคลายผ่อนปลนกันไปแล้ว
แล้วก็โดยเฉพาะการเดินทางออกจากพื้นที่กรุงเทพนะคะ
ไม่ว่าจะเรียกว่าเป็นกับช่วงเทศกาล

ประเมินกันไหมคะว่าหลังจากภาพที่เกิดขึ้นในช่วง สามสี่ วันนี้
คาดว่าในอีกสิบสี่วันข้างหน้าเนี่ย
มันจะส่งผลให้ตัวเลขมันพลิกกลับมาอีกแบบนึงไหมคะ
อันนี้ประเมินกันไว้เผื่อล่วงหน้า แน่นอนที่สุดนะครับ
แน่นอนที่สุดครับเราประเมินแล้วเราเป็นห่วงด้วยครับ
คุณจอมขวัญว่า คือพอเห็นตัวเลขมันต่ำสิบหลายวันเนี่ย

ความหย่อนในวินัยในการ เว้นระยะห่าง
หรือตามการทำความสะอาดมือนะครับทั้งหมดเนี่ย
เราเกรงว่าเราเกรงว่าประชาชนจะประมาท
เราก็พยายามย้ำว่า
ถึงแม้ตัวเลขจะมีการติดเชื้อน้อยลง
แต่ว่าโรคระบาดในเว็บที่สองเนี่ย
เราเราใน second wave เนี่ยเราจะเห็นชัด
ว่าจะเป็นตัวอย่างที่สิงคโปร์หรือญี่ปุ่นก็ดี

ถ้ามันกลับมาเนี่ยมันจะเป็นปัญหาแล้วมันจะเสียของ
เพราะเราพยายามทำกันมาตั้งแต่ต้นแล้วมันค่อนข้างดีแล้ว
เพราะฉะนั้นถ้าเราไปประมาทในช่วงปลาย

เพราะฉะนั้นเนี่ยเราประเมินแล้วเราก็เรียนว่าความยากของมันก็คือว่า
การป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อเนี่ย
กับปัญหาเศรษฐกิจและความบากของของประชาชนในประเทศ

แต่ว่าก็โดยหลักวิชาการนะครับที่ได้รับรายงานเนี่ยก็คือว่า
กันถ้าเราควบคุมมันได้ยกตัวอย่างเช่น
เรากำลังบอกว่าทั่วประเทศเรามีติดเชื้อน้อย
ถ้าเรากังวลว่ากลับมาจากต่างประเทศขณะนี้เราก็ปิดการเดินทางจากต่างประเทศนะครับ และการเดินทางจากต่างประเทศเนี่ยก็เป็นกรณีคนไทยกลับมาบ้านเรากลับมาบ้านตัวเองเท่านั้นเอง แต่การกลับ มาแต่ละเที่ยวบค่ะอืม
เนี่ยก็ต้องมีจำนวนและ แจ้งจำนวนแล้วเรามีพื้นที่ในการที่จะควอรันทีนเขาครบถ้วน การกลับมาถึงแม้เราจะพบเขาติดเชื้อเป็นผู้ป่วยติดเชื้อก็ตาม
แต่ถ้าเราควบคุมเขาได้ไม่ปล่อยให้เขาไปแพร่ระบาดเชื้อ

สิ่งที่น่ากลัวกว่าคือคนที่ไม่ได้อยู่ในระบบอยู่ใต้ดิน
อย่างเช่นช่องทางธรรมชาติไม่ได้มีการตรวจสอบไม่มีการกักตัว

เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยภาพรวมเนี่ยเราเราไม่หวั่นไหวเราไม่ไม่กังวลมากถ้าทุกอย่างอยู่ในระบบ
แต่ที่เราจะกังวลก็คือถ้าเกิดมันออกนอกระบบหรืออยู่ใต้ดิน
ค่ะได้ค่ะรัฐมนตรีค่ะเดี๋ยวยังไงคงได้คุยกันอีกทีนึง
เพราะว่าอย่างคือช่วงนี้ก็เห็นคุณหมอหลายท่านออกมาให้สัมภาษณ์
จริงก็ไม่อยากให้มันกลับมาแล้วอะนะคะ

แล้วก็ต้องเตือนว่าถ้ากลับมาเนี่ยทั้งทั้งกล่องรักษาทั้งกล่องการควบคุมก็จะเป็นปัญหา
เพราะฉะนั้นขอให้เรารักษาวินัยต่อไปครับ
ได้ค่ะขอบคุณรัฐมนตรีสำหรับตอนนี้ก่อนนะคะ